ล้างปากกันหน่อยทุเรียนนะฮะ เป็นทุเรียนชะนีเกาะช้างแล้วเขาบอกว่า ครับ
จะออกต้นฤดูด้วยโอ้โหผมเชื่อแล้วว่าคอทุเรียนเนี่ยนะ
ตอนนี้รูปปาก ปุ้ยชอบไหมทุเรียน อ่านี่นะฮะ ชอบทุเรียนมาก
นายชาตรีบุญธนาวงศ์นะครับเจ้าของสวนทุเรียนในพื้นที่บ้านด่านใหม่
อำเภอกเกาะช้างจังหวัดตราดครับเอาทุเรียนชะนีเกาะช้างรุ่นแรกของฤดูมาเตรียมขายแล้วล่ะนะครับ
ยั่วไปนะฮะ ให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเกาะช้างแหละแล้วก็นิยมกินทุเรียนในราคาที่จับต้องได้เนี่ย ยั่วๆนะ
มาตัดจากสวนขายเองเลยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง เออขายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง ดีจังเลยอะ
ราคานี้สำหรับคอทุเรียนแล้วก็บอกว่าจับต้องได้จ้านะครับแล้วก็ยังสามารถใช้คนละครึ่งได้ด้วยนะ
มันประหยัดกันเข้าไปอีกโดยปกติครับทุเรียนชะนีเกาะช้างเนี่ยจะมีมากในช่วงเดือนเมษายน
ราคาจะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้ารุ่นแรกของปีแล้วก็ช่วงนี้แหละครับ
มกรากุมภาเนี่ยแหละครับคือจะมีประมาณสิบสวนเท่านั้นคุณผู้ชมนะฮะ
ที่จะมีทุเรียนต้นฤดูส่วนใหญ่มันจะไปออกเอาใกล้เมษานะฮะ
พ่อค้าคนกลางเนี่ยมารับไปขายก็จะรับซื้อกิโลกรัมละ สองร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ บาท
เป็นที่นิยมของคอทุเรียน
ใครที่ต้องการชิมทุเรียนชะนีเกาะช้างนะครับพร้อมหรือยัง
โทรศัพท์หรือยังนะครับพร้อมจะถ่ายรูปหรือยัง Facebook ชื่อนี้เบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรนี้นะครับหนึ่งสองสามถ่ายรูปเอาไว้แล้วโทรไปครับ

คือคนชอบกินเขาก็จะว่าหอมเนอะ ใช่
คนที่ไม่ชอบก็จะว่าเหม็นอะ

สำหรับผมนี่ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่
ค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันทานให้